ลุฟ้ากี่วันนะหยุดไปสองวันหยุดไปสองวันวันนี้เข้ามานัดกันอีกแล้ว
นัดคราวนี้เนี่ยไม่ได้นัดที่อนุสาวรีฮะแต่จะไปสัปปยสภาสถานฮะ
จะไปทำเนียบไปสภาไปสภา
แล้วรูปนี้คือรูปใครอย่าให้เดาเลยกลัวถูก

คือภาพเป็นเป็นที่รัฐสภานะฮะแล้วก็มีภาพสสศิระเจนจาคะ
คือวันนี้เขาจะมีการประชุม ในเรื่องของผลักดันกฎหมายกัน
แก้ไขกฎหมายกันก็นัดกันไป ยี่สิบห้า สิงหาไล่ทรราชครับ
นี่คือม็อบทะลุฟ้าขณะที่ม็อบทะลุแก๊ส
เดิมทีหลับตานึกเลยดินแดงหลับตานึกดินแดง
แต่ว่าคราวนี้จะไปที่เดียวกันจะไปที่รัฐสภาเหมือนกันนะฮะ
สำหรับม็อบทะลุแก๊สนะฮะส่วนม็อบทะลุฟ้าเนี่ยเขานัดกันเวลา สิบหกนาฬิกาครับ ค่ะ